ตอนนี้ส่งกำลังใจไปให้หน่อยสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
ที่นครราชศรีมาอำเภอปักทงชัยอีกแล้ว
กลางเดือนที่แล้วท่วมไปแล้วรอบหนึ่งใช่ค่ะน้ำกำลังลดเลยนะคะ

ท่วมอีกแล้วนะคะแล้วตอนนี้เองทางการออกประกาศเตือน ห้าถึงหก อำเภอ
ให้เตรียมรับมือน้ำท่วมรอบ๒
เพราะเขื่อนลำพระเพิงน้ำล้นค่ะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาพร้อมคณะ
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะที่บ้านขดน้ำอ้อมหมู่ที่เจ็ด
ตำบลนกออกอำเภอปักทงชัย
ไปติดตามสถานการณ์ที่ไหลออกมาจากเขื่อนลำพระเพิงนะคะ
พอมันไหลออกมามันก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนรอบสองแล้วค่ะ
มวลน้ำกำลังเริ่มไหลเข้าพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอด้วย
โดยเฉพาะบ้านขดน้ำอ้อมและบ้านมงคลชัยเขตเทศบาลเมืองปัก
จุดนี้ที่บอกไปเป็นพื้นที่ต่ำ
หลังจากนี้ไปอาจจะหนักนะคะ
ขณะนี้ในเขื่อนลำพระเพิงมีน้ำที่รอล้นออกมาจากเขื่อนกว่า ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
มวลน้ำที่จะไหลมายังอำเภอปักธงชัยใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
หลังจากนั้นจะไหลต่อไปที่อำเภอโชคชัย
แต่สถานการณ์น้ำท่วมรอบสอง
ผู้ว่าบอกว่าอาจจะไม่รุนแรงเหมือนครั้งแรก
เนื่องจากไม่มีฝนตกลงมาสมทบเพิ่มอีก
ทั้งนี้นะคะอำเภอต่อไปนี้นะคะ
อำเภอโชคชัยอำเภอจักราชอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอโนนสูงและอำเภอพิมาย
จะมีน้ำท่วมรอบสองจากมวลน้ำ
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นฟ้ามืดมาแล้ว
เตรียมเลยเตรียมเก็บข้าวของไว้ก่อนเลยนะคะ
ไปที่อีกหนึ่งอำเภออำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาเช่นเดียวกันค่ะ
จุดนี้ได้รับผลกระทบแล้วนะคะ
น้ำในเขื่อนมูลบนตอนนี้มันเกินระดับกักเก็บปกติ
ล่าสุดน้ำที่ล้นออกมาจากเขื่อนเริ่มทรงตัว
และมีแนวโน้มจะลดระดับลงเรื่อย
แต่ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลบน
ยังคงต้องแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ติดกับลำน้ำ

ล่าสุดนะคะปริมาณน้ำล้นออกมาจากสปิลเวย์ประมาณ ยี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
ด้วยปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นจนเกินระดับกักเก็บ
ทำให้น้ำเอ่อท่วมพื้นที่หาดจอมทอง
เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของคอนบุรีนะคะซึ่งอยู่เหนือเขื่อนมูลบน
ตอนนี้ไม่เห็นหาดทรายแล้วนะคะก่อนหน้านี้มันจะเป็นเหมือนทรายไง
มันจะเป็นเหมือนหาดเหมือนทะเลนะแต่มันมันเกิดมาจากเขื่อน
ตอนนี้เขื่อนไม่อยู่แล้วค่ะน้ำเนี่ยมาเนี่ยมาที่ร้านอาหารแล้ว

และต้องเฝ้าระวังร้านค้าของตัวเองเนื่องจากเกรงว่า
ถ้าน้ำมันสูงขึ้นของที่เก็บไว้ในร้านเนี่ย
มันจะพังเสียหายและจะเปิดร้านไม่ได้อีกค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามบางพื้นที่น้ำลดลงนะคะแล้วก็เริ่มมีการเร่งซ่อมโดยเฉพาะ
หลังทรุดตัวอย่างหนักเป็นร่องลึก เป็นเมตรค่ะ จากน้ำป่าโถมซัดเสียหายนะคะ กลัวว่านักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ที่สัญจรผ่านบริเวณนี้จะได้รับอันตราย นายธนชัยอินทรสอนผู้อำนวยการศูนย์บำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียวนครราชสีมาเปิดเผยว่ากระแสน้ำซัดข้ามถนนทางหลวงชนบทสาย นม.
ใครที่ผ่านแถวนี้ระมัดระวังนะคะ ช่วงเขาแผงม้าเขาใหญ่และนมสามหนึ่งสามแปดบ้านไทยสามัคคีค่ะ
ตอนนี้ได้รับความเสียหายเป็นแนวยาวหลายช่วงนะคะก็ส่งเจ้าหน้าที่บำรุงเข้าไปสำรวจแล้วก็เร่งซ่อมให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน
เพราะเดี๋ยวจะหน้าหนาวแล้วถ้าหน้าหนาวมาโอ้โหรถมาเต็มเลยขึ้นเขาใหญ่ไงคะเส้นนี้
ซึ่งทุกจุดจะต้องมีการเอาป้ายมาแจ้งเตือนติดตั้งไว้แล้วก็ขอร้องนะคะรถบรรทุกที่วิ่งผ่านเนี่ยงดงดก็ดี
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ถนนมันพังขึ้นไปอีกนะคะ หลังจากนี้ก็จะเร่งซ่อมให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติให้เร็วที่สุดค่ะ เขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
อันนี้คือกลางวันเรามองเห็น คุณ ผู้ชมคะเห็นไฟบ้างไหมคะแถวนั้น ไม่มีนะ ถ้ากลางคืนล่ะคะ แล้วมันเป็นหลุมเบ้อเร่อขนาดนั้น ค่ะ ค่ะ เออ ใช่ มืดตื้อเลยค่ะเออ อันตรายนะคะ